เว้นคนเดียวเสียวกันทั่วเลยคุณ

เขาบอกเมาแต่เช้าเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่านะคะ
แต่พฤติกรรมลักษณะของเขาคือ

แบบนี้ค่ะลักษณะคือเหมือนว่าจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งมาก
แล้วคนที่ขับรถตามมาข้างหลังเขาบอกว่า
จะแซงไปดีหรือเปล่าถ้าเกิดแซงแล้วไปประสบอุบัติเหตุ

ก็งึกงึกงักงักงึกงึกงักงักจะแซงดีไม่แซงดี
แต่สุดท้ายแล้วคลิปนี้จบลงอย่างไรเชิญชมค่ะ
ขับรถสายขนาดนี้แล้วก็ อันนี้คือเมาแต่เช้าเลยใช่ไหมครับ โอ้โห แล้วรถสวนมา ดูดูดูดูดู

เอาเอาเอา

เนี่ยคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกหวาดเสียวแทนไหมคะ
เรายังรู้สึกหวาดเสียวเลยแล้วคนที่เป็นเจ้าของคลิปที่ถ่ายคลิปนี้
โอ้โหหวาดเสียวยิ่งกว่านะฮะ มีหลายช็อตมากที่แบบว่าไปข้ามเลน
เกือบจะไปประสบเหตุคือรถเป็นเลนสวนคุณเห็นไหม
เกือบประสบเหตุหลายครั้งมากแล้วการตั้งคำถามจากเจ้าของคลิปว่าเมาแต่เช้าเลย
ฉันว่าไม่ได้เมื่อเช้าอะค่ะน่าจะจากเมื่อคืนแล้วก็ยันหว่างนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วมอบเพลงนี้ให้จังซี่มันต้องถอน เออเออ
คนขับคนขับเองก็งึงงักคุณเห็นไหม
เพราะว่าเอ๊ะคลั้นว่าจะแซงไปถ้าเกิดว่าไปชนแล้วก็ไปเฉียว
แล้วเกิดอุบัติเหตุซ้ำเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันถึงขั้นชีวิตได้นะฮะ
เขาบอกว่าขับแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งสุดท้ายเจอจังหวะดีต้องแซงไปแล้ว
ต้องแซงไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้เอามาให้ดูบางส่วนนะคะ
เราสอบถามเจ้าของคลิปค่ะเจ้าของบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายกำแพงเพชรคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเมา
หรืออาการป่วยอะไรจากผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
แต่เจ้าของคลิปที่แน่คือไม่กล้าแสง
เพราะเกรงว่าถ้าเกิดแซงไปแล้วมันเบียดมา
เขาเบียดมาเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้
ก็เลยค่อยขับขับแบบนี้ย่องไปแบบนี้
ขับตามหลังไปแล้วก็ พี่ที่เป็นเจ้าของคลิปน่ารักมาก
พยายามส่งสัญญาณเตือนให้รถที่สวนเลนมา
คือบอกให้รู้นะว่าคนนี้เขาเมานะ
หรือว่าลักษณะการขับเขาไม่ปกตินะฮะ
ขับแบบนี้ไปสักประมาณสามนาที
นาทีเนี่ยมันมากพอที่จะหวาดเสียวนะคุณ
แล้วพอไปถึงจุดที่ปลอดภัยเอาล่ะแน่ใจแล้วว่าไม่มีรถสวนมา
เขาก็เลยแสงขึ้นไปแล้วก็ปล่อยผู้ชายคนนั้นไว้

ขอให้รอดปลอดภัยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะ